สวัสดีครับกีฬาในช่วงเย็นวันนี้ครับเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของการตามหากุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยนะครับ
ซึ่งพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนั้นก็ไม่ได้ปิดโอกาสทั้งโค้ชโตยแล้วก็โค้ชโชคในการคุมทีมแบบถาวรครับ
ซึ่งชุดใหญ่จะมีการพูดคุยกับทางโค้ชโชคแล้วก็โค้ชโตยถึงความเป็นไปได้ที่จะมาขึ้นนะครับคุมทีมชุดใหญ่แบบเต็มตัว
รวมไปถึงลายเส้นของโค้ชในรายการสำคัญสำคัญว่าจำเป็นต้องใช้หรือไม่
ซึ่งสมาคมพร้อมจะผลักดันบุคลากรเป็นคนไทยอย่างแน่นอนนะครับ
คุณสมบัติของโค้ชคนใหม่ยังยืนยันต้องเป็นไปตามคุณสมบัติ สี่ ข้อคือ หนึ่ง เป็นไทยหรือต่างชาติก็ได้
รับในข้อตกลงของสมาคมทั้งสองฝ่าย
แล้วก็สามคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ที่สมาคมต้องการ
ข้อสี่ค่าจ้างอยู่ในเกณฑ์ที่สมาคมรับได้ครับ
เรื่องการพิจารณาหาโค้ชทีมชาติคนใหม่เนี่ยนะครับ
เรายังไม่ได้มีการพูดคุยกันนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้คงจะได้มีการพูดคุยกันว่าความเหมาะสมเป็นอย่างไรนะครับ

โค้ชโตยและโค้ชโชคทวีทำหน้าที่ต่อ

การแข่งขันหรือรายการใดที่ไม่มีข้อจำกัด
เราก็อาจจะให้สองคนนี้ทำหน้าที่ต่อไปก็ได้ครับ
โดยคะแนนนั้นก็จะเพิ่มจาก หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ แต้ม
ไปเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า คะแนน
เพิ่มเก้าแต้มนะครับเป็นอันดับที่ยี่สิบของเอเชีย
แล้วก็จะแซงฟิลิปปินส์ขึ้นมาเป็นที่สองของอาเซียน
แม้ว่าการแข่งขันเอเชียนคลับจะยังไม่จบก็ตาม
ส่วนเวียดนามแม้ว่าจะชนะจอแดนในการดวนจุดโทษนะครับ
ในรอบ สิบหก ทีม
แต่ว่าเมื่อคำนวณคะแนนออกมาแล้วเวียดนามจะยังอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ของโลกเหมือนเดิม
จากว่าเวียดนามเนี่ยแพ้สองนัดให้กับอีรานแล้วก็อีรักษ์ในรอบแรกครับ
หลังจากนี้เน้นย้ำโปรแกรมกันหน่อยนะครับแฟนฟุตบอลไทยครับ
โปรแกรมใหญ่สามรายการสำคัญเนี่ยรออยู่นะครับ
คือฟุตบอลรายการพิเศษชัยหน้าครับเดือนมีนาคม
ที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดเช่นเดียวกับฟุตบอลโลก
รอบคันเลือกของโซนเอเชียจะเริ่มจับสลากในเดือนกรกฎาคมรายการนี้
ไทยรัฐทีวีก็จะถ่ายทอดให้ดูเหมือนกันนะครับ
แกรมบอลโลกกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ